ส่วนเมื่อวานสมาคมกีฬาฟุตบอลได้มีการประกาศ ยี่สิบห้า รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
นัด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด มีนาคม
ชุดนี้ไม่มีตัวหลักอย่างธีรศิลป์แดงดาสารัชอยู่เย็นแล้วก็นฤบดินทร์วิรวัฒโนดมนะครับ
แต่ละตำแหน่งไปดูกันหน่อยครับผู้รักษาประตูสามคนสมพรยศ
จากการท่าเรือปฏิวัติคำไหมจากเมืองทองแล้วก็กัมพลปฐมอัคกุลจากราชบุรี
กองหลังครับบาเรลทอมเบียจากแบงคอกยูเนเต็ดกฤษฎากาแมนจากชลบุรี
นิกรัฐมิเคลซันจากโอบีโอเดนเซ่นะครับ
แล้วก็มีธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เนี่ยก็เป็นแกนหลักๆนะครับที่นำทัพมานะครับ
ส่วนคนอื่นก็จะมีพร้อมอีกหลายตำแหน่งเลยส่วนกองกลางนะครับ
มีเพียดลฉ่ำรัศมีของบุรีรำธิริพันธ์ของแบงคอก
วรชิตของการท่าเรือวิรเทพของเมืองทอง
และมีหน้าใหม่นะครับชานุกูลการินครับ
ที่ไม่เคยติดทีมชาติชุดไหนเลยนะครับจากโปรลิสเทโร
แล้วก็มีสุปโชคสารชาติจากเจลีกหนึ่งคนของคอนเซอร์เรซัปโปโร
กองหน้านะครับ มีสุประชัยใจเด็ดจากบุรีรำสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัม
และปรเมฆอาจวิลัยจากเมืองทองทั้งหมดจะเข้าแคมป์
รวมตัวกัน ยี่สิบ มีนาคมคือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ก่อนเดินทางไป ยู เอ อี ยี่สิบสาม มีนาคมต่อไป
ก็ปลายเดือนมีนาคมถึงเมษามีให้ชมกัน
ไทยเจอกับซาอุดีอาราเบียเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ก็เข้าสัญญาณก่อนเที่ยงคืนสิบ
จากนั้นบอลชายสองนัดยี่สิบห้ามีนาคม
เจอซีเรียแข่งขันตีหนึ่งนะครับ

แล้วก็ฟุตบอลหญิงโอลิมปิก

จะเริ่มเข้ารายการก่อนในเวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับ